นี่ไงคนนี้แหละที่จะบอกน่ากลัวกว่าผีฤษีค่ะ
ฤษีค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งแต่งกายเป็นฤษี
แล้วพาลูกสาวอายุสิบห้าปีเข้าไปอยู่ในถ้ำ
สุดท้ายไปข่มขืนน้องนะน้องเป็นลูกสาวแท้
น้องตั้งคันน้องโทรกลับมาบอกให้ญาติไปรับตัวมาหน่อย
ญาติไปรับตัวน้องออกจากถ้ำค่ะกลับมาอยู่ที่บ้าน
แล้วสุดท้ายฤษีค่ะพ่อแท้ตามมาหาค่ะ
แล้วสุดท้ายก็เลยมีปากเสียงกันต้องการจะเอาน้องคืนนะคะ
เป็นเรื่องเป็นราวคลิปนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าขวัญชัยใจมนต์
แล้วก็มีการอารัมภบทยาวแบบนี้คุณผู้ชมอ่านเองนะ
แต่ล่าสุดล่าสุดค่ะทีมข่าวของเราได้มีการพูดคุยกับผู้โพสต์แล้วนะคะ
ผู้โพสต์เนี่ยอ้างตัวบอกว่าเป็นป้าของน้อง
เป็นภาพของน้องอายุสิบห้าปี
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเห็นไหมมีรูสีมาด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ในบ้านพักอำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่น
ผู้ชายที่แต่งกายคล้ายกับฤษีเป็นพ่อของเด็กหญิงอายุสิบห้าปี
มาที่บ้านค่ะมาพูดคุยทวงน้องคืนไป
จะเอาน้องกลับไปอยู่ด้วยกันในถ้ำที่อำเภอศรีวิลัยจังหวัดบึงกาล
ซึ่งจุดนั้นที่บึงการฤษีตนนี้ตั้งสำนักสงฆ์แล้วก็อาศัยอยู่ในถ้ำ
แต่คนที่บ้านเนี่ยไม่ยอมไงไม่ยอมให้พ่อแท้เอาน้องกลับไป

จากนั้นฤษีตนนี้ก็นำอาวุธมีดออกมาเลยค่ะ
คุณผู้ชมออกมาข่มขู่นะออกมาข่มขู่ญาติญาติ
ญาติก็เลยเข้าไปห้ามสุดท้ายก็ต้องแจ้งความเรื่องก็ต้องถึงตำรวจแล้วค่ะ
ตำรวจเข้ามาระงับเหตุแล้วก็ญาติวันต่อมาไปแจ้งความคือ

ก่อนหน้านี้ฤษีตนนี้ที่อ้างตัวบอกว่าเป็นพ่อของน้องอายุสิบห้าปี
แล้วเอาน้องไปอยู่ในถ้ำข่มขืนน้องจนกระทั่งน้องท้องเนี่ยนะคะ
พ่อแท้ทิ้งน้องไปตั้งแต่น้องอายุได้หนึ่งเดือน
ตั้งแต่อายุได้หนึ่งเดือนค่ะ

กระทั่งกันยายนปีหกหนึ่งคือปีที่แล้ว
คนเป็นพ่อ พาน้องเนี่ยน้องผู้หญิงเนี่ยลูกเนี่ย

หลังจากนั้นกรกฎาคมหกสองคือกรกฎาที่ผ่านมาเนี่ย
ญาติก็ได้รับการติดต่อจากน้องผู้หญิงเนี่ย
บอกว่าให้มาช่วยรับกลับไปอยู่ที่ขอนแก่นหน่อย
ญาติเขาก็เลยไปรับกลับมาไปรับกลับมานะคะ
แล้วพาน้องไปตรวจก็เลยรู้ว่าน้องตั้งคัน
ญาติก็เลยคิดว่าไอ้ฤษีนี่แหละซึ่งเป็นพ่อแท้นี่แหละ
น่าจะข่มขืนน้องตอนนี้น้องอยู่ในความดูแลของ
เจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒน์ของจังหวัดนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ต้องดูแลน้องเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะคะ
แล้วต้องเอาฤษีไปดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะ